คุณผู้ชมครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการประกาศ
วันที่นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ
กับในคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
จะได้พบปะพูดคุยเจรจากันเป็นครั้งที่สอง
แต่ว่าตอนนี้หลายฝ่ายก็คาดการณ์สถานที่
ที่จะใช้ในการจัดการประชุมนะครับ
ประเทศไทยก็ติดโผล่ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันในคิมจองอื่นตอนนี้กำลังเยือนจีน
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะนำประเด็นต่างไปคุยกับผู้นำจีน
ก่อนจะพบหารือกับผู้นำสหรัฐ

รถไฟขบวนพิเศษจากกรุงเปียงยางของเกาหลีเหนือ
เดินทางถึงกรุงปากกิ่งของจีนแล้วในวันนี้
แขกผู้มาเยือนซึ่งโดยสารรถไฟมา

และเป็นพิเศษจากรัฐบาลจีน

ที่มีรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่นำ

เดาได้ไม่ยากว่าแขกคนพิเศษคนนี้
คือนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
ที่เดินทางเยือนจีนพร้อมภริยาและคณะ

โดยกระทรวงการต่างประเทศของจีนระบุว่า
นี่เป็นคำเชิญของนายศรีจิ้นผิง

ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตว่า
เป็นการเยือนที่ตรงกับวันที่เชื่อว่า

ครบรอบ สามสิบหก ปีของนายคิมจองอึนในวันนี้พอดี

ที่ทั้งสองผู้นำจะพบกัน

ทำให้หลายคนนึกถึงการพบกันของทั้งคู่
เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
ซึ่งทางการเกาหลีเหนือเลือกไปพบผู้นำจีน
ก่อนการเปิดศักราชเจรจาครั้งประวัติศาสตร์

และผู้นำสาวรัฐในเวลาต่อมา

การประชุมสุดยอดระหว่างในคิมจองอึน
กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสาวรัฐ
จะเกิดขึ้นตามที่มีกระแสข่าวออกมา
ว่าน่าจะอยู่ในช่วงต้นปีนี้

นายโดนัลด์ทรัมป์ระบุถึงความคืบหน้า

ว่ากำลังอยู่ระหว่างพิจารณาสถานที่จัดประชุม
ซึ่งสำนักข่าวหลายแห่งรายงานอ้างแหล่งข่าวว่า
มีอยู่สามเมืองที่อยู่ในโผล่
คือกรุงเทพมหานครประเทศไทย กรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม และเกาะฮาวาย สื่อหลายสำนัก

เพราะก่อนหน้านี้มีรายงานเจ้าหน้าที่สาวรัฐและเกาหลีเหนือ
เวียดนามเป็นสถานที่หารือหลายครั้ง
แต่กรุงฮานอยก็ยังมีจุดอ่อน
ตรงที่เป็นเมืองหลวงของประเทศคอมมิวนิสต์
อีกทั้งเวียดนามเคยเป็นอดีตสมรภูมิของสหรัฐ

ซึ่งสาวรัฐกังวลว่าอาจถูกนำไปตีความในทางที่ผิด
ทำให้ชื่อของกรุงเทพยังมีความเป็นไปได้
ทั้งสองผู้นำจะมาพบกัน
ส่วนวาระการประชุมคงหนีไม่พ้นเป้าหมาย
ปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน

เกาหลีเหนือยังถือครองหัวรบนิวเคลียร์หกลูก
รวมไปถึงขีปนาวุธพิสัยไกล
ที่ยิงได้ถึงภาคพื้นดินของสาวรัฐ

โชว์ศักยภาพข่มขวัญใดมาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้ว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน